ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามีภรรยาเป็นตำรวจทั้งคู่นะครับ ค่ะ
แล้วฝ่ายสามีเนี่ยไปหึงคิดว่าภรรยามีคนอื่น
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าขมับภรรยา

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในพื้นที่ตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือดาบตำรวจหญิงอำไพวันอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยองอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะ
แต่บ้านอยู่จันทร์ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าขมับซ้ายหนึ่ง
นัดกระสุนทะลุท้ายทอย นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ประตูห้องนอนในบ้าน
ส่วนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ คนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ร้อยตำรวจรีวุฒิชัยทองมาก หรือว่าหมวดวุฒิ
ฮะทำลูกศรชี้อยู่นั่นนะครับ นี่นั่งอยู่นะฮะ
นั่งอยู่ข้างล่างนะครับที่นี่ หมวดวุฒินะฮะ เสื้อสีน้ำเงินนี่อายุ นี่นี่คนนี้ค่ะเสื้อน้ำเงิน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
จะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากข้างบ้านแล้วนี่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ทะเลาะกันก็คือ ดาบตำรวจหญิงอำไพวันแล้วก็ หมวดวุฒิที่เป็นสามีนั่นแหละแล้วมันมีเสียงปืนนี่นะฮะ ที่หมวดวุฒิยิงภรรยาเสียชีวิต เพื่อนบ้านบอกว่าตอนแรก ได้ยินเสียง หัว
เราะสนุกสนานกันอยู่เลย เป็นเสียง ของคนก่อ เหตุ ที่หัวเราะ อยู่คือ หมวดวุฒิ จากนั้นแค่แป๊บเดียวกลายเป็นเสียง ทะเลาะกัน แล้วมีเสียงปืนดัง ขึ้นหนึ่งนัด แล้วเสียงมันเงียบไปเลยฉันน่ะอยู่ในบ้านแต่ฉันน่ะได้ยินนะปืน อะได้ยินเสียงดังมากแฟนก็นั่งกินข้าว มาอยู่ ตรงนี้เองก็ รู้แล้วล่ะ ทีแรกก็ยัง หัวเราะ อยู่เลย
ถ้ายิงขึ้นฟ้ามันจะไม่ดังแบบนี้ นี่มันดังแบบเหมือนไก่ ดังมาก ดังมาก
นัดเดียวนิ่งสงบมีอะไรเกิดขึ้น
วันนี้ญาติรับศพของดาบตำรวจหญิงอำไพวันไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโบสถ์พลอยแหวนนะครับ
คืนนี้สวดคืนแรกนะครับจะชาพนกิจพระรหัสสบดีนี้หกกรกฎาคม
วันนี้ก็มีครอบครัวมีเพื่อนตำรวจมาร่วมแสดงความเสียใจ
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าน้องสาวกับหมวดวุฒิสามีเนี่ย
อยู่กินกันมาสิบหกปี ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันไม่มีลูกด้วยกัน
ตัวหมวดวุฒิชอบดื่มเหล้าทุกวันกลับมาบ้านทีไรมีปากเสียงกับภรรยาทุกที
เมาแล้วชอบยิงปืน ก่อนหน้านี้ ดาบอำไพวันเนี่ยเคยขอเลิกหลายครั้ง
แต่หมวดวุฒิเขาไม่ยอม ให้เหตุผลว่าบ้านที่อยู่อาศัยด้วยกันเนี่ย
เขาเป็นคนลงทุนก่อสร้าง แม้ที่ดินจะเป็นของภรรยา
ถ้าเกิดจะเลิกกันเนี่ยต้องจ่ายเงินให้เขาก่อนหนึ่งล้านบาท
แล้วมาทะเลาะกันในครั้งนี้เนี่ยพี่ชายของดาบอำไพวันบอก
ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นยิงกันตาย
มันโหดเยี่ยมมากไม่ขออโหสิกรรมให้แล้วไม่ต้องมาขอเข้ามาศพด้วย
มีพี่สะพ้ายของผู้ตายนะครับบ้านอยู่ติดกันนะครับ
บอกว่าปกติ ตัวของดาบอำไพวัน จะกลับบ้านในช่วงวันหยุดนะครับ
เพราะว่าทำงานอยู่ที่ตมระยอง ทุกครั้งจะโทรมาถามก่อน
ว่าสามีเนี่ยคือหมวดวุฒิที่เขาอยู่สพเมืองจันทร์อยู่ที่บ้านเนี่ย
เมาหรือเปล่า ถ้าเกิดบอกว่าเมาอยู่เนี่ย จะไม่กลับบ้านนะฮะ
เพราะรู้ว่าถ้ากลับมาก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเธอบอกเธอเคยเตือนดาบอำไพวัน
ว่าให้ระวังตัว เพราะกลัวสักวันหนึ่งหมวดวุฒิที่เวลาเมาแล้วชอบยิงปืนเนี่ย
หันปืนมายิงใส่ ดาบอำไพวันยังตอบกลับมาบอกว่า
แล้วจะให้ทำยังไงได้ ก็ไล่แล้วเขาก็ไม่ไป
เมื่อคืนนี้นะครับเธอกับสามีไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่มีเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันที่บ้าน
โดยหมวดวุฒิเนี่ย คิดว่าภรรยาตัวเองมีคนอื่น
แล้วก็เห็นว่าภรรยาตัวเองเนี่ย ไม่ยอมยุ่งเกี่ยวด้วย
จนเกิดการโต้เถียงกันอย่างหนักแล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่เขา
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็โทรไปหาผู้ใหญ่บ้านบอกยิงเมียตัวเองแล้ว
กับสามีที่เป็นพี่ชายผู้ตายก็เลยรีบกลับมาที่บ้าน
มาถึงก็เห็นหมวดวุฒิเนี่ยนั่งให้การกับตำรวจอยู่ในสภาพเมา
คือตอนนั้นเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็โมโหนะฮะ
ถึงขั้นเข้าไปรุมประชาธรรมกันเลยก็มี
ก็เถียงเหมือนทำนองว่าต้องการที่จะนอนด้วยแต่กับผู้หญิงไม่ให้นอนอย่างนั้นอะ เออแล้วก็เลยแบบแล้วก็ข้างบ้านเขาได้ยินกันนะแต่คือเขาก็ไม่คิดว่าจะยิงไงธรรมดาจะยิงปืนอยู่แล้วเราก็โมโหนะแฟนก็โมโหก็เลยเข้าไปตะบันหน้าแล้วตำรวจก็จับแยกออกไปเลยไม่ให้เราเข้ามาในที่เกิดเหตุเลยไง คือเราหมดความอดทนแล้วเราก็ด่ามันประจานมันหมดเลยเมื่อคืน
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง ดาบตำรวจหญิงอำไพวันผู้ตายด้วยนะฮะ

เพราะเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
แต่วันนี้ครับพี่สะพ้ายเอาแชทที่ผู้ตายเนี่ย
ได้พูดคุยกันไว้มาให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พี่สะพ้ายนี่ทักไปนะ
บอกผู้ตายว่าเสียงดังอีกแล้วเมื่อคืนก็ดัง

ซึ่งผู้ตายก็ตอบกลับมาว่าอย่าไปตอบโต้
ปล่อยให้พร่ามไปคนเดียวเดี๋ยวก็หยุด
นี่นะฮะ แสดงว่ามีพฤติกรรมแบบนี้แทบทุกวัน
จนกระทั่ง ผู้ตายเนี่ยซึ่งประจำอยู่ที่ตมระยองจะกลับบ้านที่เมืองจันทีต้องโทรมาถามญาติก่อน
ว่าเขาเมาหรือเปล่าถ้าเขาเมานี่ไม่กลับดีกว่า
เราได้คลิปจากเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามหลังเกิดเหตุนะฮะ
บอกเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
นี่ฮะ จะได้ยินเสียง หมวดวุฒิผู้ก่อเหตุ กับดาบอำไพวันที่เสียชีวิต
ตอนนั้นก็ตะโกนเอะอะต่อว่ากันเสียงดัง
ผู้ตายนะฮะก็จะสวมเสื้อเทากางเกงขาสั้นสีดำนะครับ

ไปเยี่ยมนะฮะ เพราะถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ
บอกว่าตัวของหมวดวุฒิเองเขาก็ไม่เล่าอะไรให้กับเพื่อนฟังเลย
เราไปเจอเจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าห้องขังนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ก็ใส่ชุดเสื้อฟุตบอลเมื่อคืนนี้ฮะ ตอนที่เกิดเหตุตอนค่ำเมื่อคืน
สีหน้าแววตาเนี่ยนะครับ เราก็เลยถามว่าเอ๊ะปมเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
พอบอกว่าจะฝากอะไรไปบอกทางครอบครัวของภรรยาไหม จะขอโทษครอบครัวภรรยาไหม
ร้อยมตรีวุฒิชัย บอกสั้นว่าขอโทษ
ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวกลับไปในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพเมืองจันทบุรี
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหานะครับก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะฮะ
เดี๋ยวจะส่งฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับสี่กรกฎาคม